ยังอยู่อีกหนึ่งเรื่องราวของความเชื่อ

เซเลปที่เป็นตะเคียนทอง

อายุประมาณสักสี่ร้อยปีได้นะ
แล้วเขาการันตีว่านี่มีคนเคยไปขอแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง

โหไปหาเจ้าแม่เซลปตะเคียนค่ะ ไปดู
ไปดูต้นตะเคียนทองอายุ สี่ร้อย ปีต้นนี้คงได้รับความ ตอบรับ

จากนักเสี่ยงโชคนะครับในตำบลน้ำเที่ยงอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารครับ
มากันเพียบโอ้โหมาทั้งขูดมาโรยแป้งถูหาเลขเด็ดกันเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับ
ต้องบอกก่อนเลยนะวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมขออภัยครับ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ทางเจ้าอาวาสวัดพุทธนคราพิบาลนะครับ
เพิ่งได้ให้ผู้รับเหมามาเคลื่อนย้ายต้นตะเคียนอายุสี่ร้อยปี
น้ำหนักสี่ตันเนี่ยด้วยรถเทลเลอร์บรรทุกเพื่อ
นำมาเก็บรักษาไว้ที่ลานวัดนะ
โดยทางด้านหมอทรงประจำหมู่บ้านเขาบอกว่า
ตะเคียนทองต้นนี้เนี่ยก็คือเจ้าแม่ลำดวนหอมหวน
อ๋อ ชื่อเป็นไง
เจ้าแม่ลำดวนหอมหวน
มาอาศัยสิงสถิตอยู่บรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่สายตัวเลข

พอมาในวันที่มีการเคลื่อนย้ายไปเสี่ยงโชคกันเนี่ยนะครับ
เคลื่อนย้าย ตะเคียนเนี่ยนะไปไว้ในวัดเนี่ย ค่ะ
เจ้าพ่อเจ้าแม่เขาก็นำเลขของวันนั้นเนี่ยไปเสี่ยงกัน

ปรากฏว่าออกสองหกจริง
เฮ้ยไม่เชื่อ

เอ้าต้นตะเคียนต้นนี้ก็ยังให้เลขเด็ดในงวดที่แล้วอีกนะ
เพราะว่างั้นเลขที่เป็นข่าวกันเยอะ

หนึ่งศูนย์อะ เลขที่เป็นข่าวกันนะนะ ร้อน เออที่ล้อฟรีกันเลย นั่นแหละนี่แหละครับเขาก็ไปซื้อด้วยแล้วก็
ได้รางวัลถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนเงินเนี่ยนะ

เฮ้ย ชาวบ้านเขาเล่ากันมานะ
ผมก็ไม่สามารถการันตีได้

เนี่ยโอ้ โหแล้วคนที่ถูกรางวัลนั้นก็คือเจ้าของร้านขายยาอัตภพร โอ้โห
ที่ตั้งร้านขายยาในอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนี่แหละ

ผู้สื่อข่าวของเราทราบเรื่องป๊าบ
เนี่ยนะโอ้โหก็ต้องไปสอบถาม
ความเป็นคณิตศาสตร์ของชาวบ้าน
เลี้ยงอะไรบ้างวันนี้

เอ้านี่เขาบอกว่า
ชาวบ้านที่ไปทำการถูไถเนี่ยนะ

มีตัวเลขที่ออกมาประมาณนี้

มีสามมีห้ามีศูนย์มี
เหมือนงวดที่แล้วไง

อ๋อเหรองวดที่แล้วเหรอ อ๋อเหรองวดที่แล้วนะงวดที่แล้วนะเออแต่งวดนี้ ไปอะ มันจะซ้ำไหม

นี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะที่พูดมาเนี่ย

ครบทุกตัวด้วยนะเอาแต่ก็อย่างว่าแหละมันก็เขาก็เล่ากันมา
ใช่ เราก็ไม่สามารถไปยืนยันได้แล้วก็ที่เล่าให้ฟังมันเป็นสีสันของวันที่
สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกก็มา เล่าให้ฟังเฉย ถูก ต้องมันก็
กลางเดือนแบบนี้มันก็เป็นวันแห่งความหวังแหละ
บางคนดูอาจจะได้ไอเดียในการไปขอพรไง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมย้ำกันอีกครั้ง นะคะ